เรื่องของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยหลายหน่วยงานเขาก็จริงจังนะ
กับมาตรการที่ออกมาแต่ว่าใครที่รู้สึกป่วยแล้วเนี่ย
เวลาไปหาคุณหมอสิ่งหนึ่งนะผมอยากจะเน้นย้ำเลย
บอกกับความจริงของเรื่องราวของเราว่าไปที่ไหนมา
อย่าไปปิดบังข้อมูลเรื่องพวกนี้เหตุผลถ้าเกิดไปปิดบังขึ้นมา
บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้มีปัญหาก็คือติดโควิดติด เชื้อโคโรนาไปเนี่ย
ก็เพราะว่าโดนปิดบังเรื่องของประวัติของข้อมูลของคนไข้นี่แหละ
เพราะฉะนั้นพอเจอแบบนี้ปั๊บคุณหมออรุณทนไม่ไหวแล้วฮะ
แปะคำสาบานเอาไว้เลย
ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เนี่ยครับคำสาบานที่เขาว่ากันว่า
ผมอ่านให้ฟังเลยนะเพราะว่ามันยาวนิดนึง
ข้าพเจ้าขอสาบานต่อพระแก้วมรกฏพระสยามเทวาธิราชหลวงพ่อทองคำ
ผู้ให้กำเนิดโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า
ข้าพเจ้าในนามของคนไข้ จะบอกประวัติด้วยความสัตย์จริงไม่ปิดบัง
ความเสี่ยงในเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าหากข้าพเจ้าโกหกปิดบังความจริง
แต่น้อยแล้วก็จะขอให้โรคที่ข้าพเจ้ามาตรวจในครั้งนี้
รักษาไม่หายลุกลามจนตายด้วยความทรมานอีกทั้งครอบครัวและคนที่ข้าพเจ้ารัก
ก็ด้วยเช่นกันแต่หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงไม่ปิดบัง
ประวัติความเสี่ยงโรคโควิดแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งปวง
ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสาธุเพียง

เอาแบบนี้เลยนะคะต้องสาบานกันก่อนตรวจนะ

ตอนนี้จำนวนของผู้ที่ติดเชื้อแล้วเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกัน ก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เหตุผลง่ายก็เพราะว่าผู้ป่วยเวลามารักษาเนี่ย
เขาปิดบังไม่ยอมบอกความจริงว่าไปที่ไหนมาบ้าง
ว่ามีความเสี่ยงกับโรคโควิดสิบเก้ามากน้อยแค่ไหน
และไอ้คำสาบานเนี่ยต้องไปถามที่นี่เลย
โรงพยาบาลศรีสังวรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
กับนายแพทย์นัทพลเดชะปรากรม
หัวหน้ากลุ่มงานสวดผู้ที่เป็นคนต้นคิดคำสาบานนี้ขึ้นมา
หมอนะหมอยอมรับว่าเป็นความคิดของตัวเองจริง
แต่ยังไม่ได้มีการติดประกาศที่โรงพยาบาลศรีสังวรแต่อย่างใดนะ

คือเขาแค่เขียนลงไปถ่ายรูปให้เพื่อนหมอดู
คือแชร์กันไปในกลุ่มน่าจะมีกลุ่มไลน์กรุ๊ปอะไรของเขานั่นแหละ

เสร็จปั๊บกลายเป็นว่ามันคงจะหลุดจากกลุ่มไลน์
แล้วไปโผล่ในโลกโซเชียลอะไรก็ว่ากันไป
แล้วเขาบอกว่าเหตุผลที่ต้องเขียนคำสาบานแบบนี้
อย่างที่ผมบอกฮะบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้สุ่มเสี่ยงนะ
เพราะว่าติดเชื้อเพราะว่าผู้ป่วยปิดบังประวัติตัวเอง

ใครก็ตามนะครับที่รู้สึกป่วย
แล้วเราเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คุณบอกเขาไปตามตรงเลยคุณไม่ต้องไปอายไม่ต้องไป

คุณหมอเขาเนี่ยนะปิดบังแล้วก็ไม่บอกประวัติกับคนไข้คนอื่นเขาอยู่แล้ว
แล้วก็คือจริงแล้วเนี่ยคือคุณจะปลอดภัยกับตัวเองแล้วคนรอบข้างด้วยมันเป็นการดูแลตัวเองด้วยคือมัน
การที่เราเปิดเผยข้อมูลความจริงมันก็เป็นสิ่งดีอยู่แล้ว
การโกหกมันไม่ทำให้อะไรดีขึ้นนะ
ไม่ต้องไปอายหมอไม่ต้องไปอายพยาบาลบอกไปเลยว่าเราไปไหนมา
ถ้าคุณเป็นแล้วคุณบอกความจริงมันโอกาสรักษาถูกรักษาหายมันก็มีเร็วมากขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวไม่ได้มีใครรังเกียจถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคนี้
เราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะคะ